ปกติไหมไม่ปกติแน่ๆเพราะเขาเปลือยท่อนล่าง โจรรายนี้ไม่ใส่กางเกงแล้วปีนเข้าไปลักทรัพย์ตามบ้านต่างๆคุณผู้ชมรู้ไหมคืนเดียวแปดหลังรวด ใช่ค่ะคุณแล้วปรากฏเจอตัวแล้วรู้แล้วด้วยนะเขาให้เหตุผลต่างๆนานาแล้วคุณคะไอุ๊ย อ๋อที่กำลังตามหาที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ ปมาหลายอำเภอคดีนี่เพียบย้อนกลับไปดู

เหยื่อในเวลากลางคืนจับกุมได้ที่สี่แยกอำเภอห้วยทับทันตอนที่เขาเนี่ยขับรถไปทำธุระกับแฟนสาวไปค้นในรถกันหน่อยมีอุปกรณ์ใช้ก่อเหตุเพียบไปหมดอาวุธปืนสั้นเครื่องกระสุนเสื้อผ้าใส่ตอนก่อเหตุและของกลางคุณเดี๋ยวดิฉันไล่ไม่หมดน่ะเอาแค่บางอย่างกระเป๋าสะพายนาฬิกาข้อมือ
ไปที่บ้านแฟนของนายเดวิดที่อำเภออุทุมพรพิสัยปรากฏเจอของกลางเพียบ เครื่องเป็นพระเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองค์มีต่างหูมีแหวนมีสร้อยคอมีสร้อยคอมือมีกระเป๋าสตางค์ซึ่งไม่น่าจะใช่ของเขาอะถูกยึดของถูกยึดเป็นของกลางทั้งหมดนะคะตัวนายเดวิดรับสารภาพเลยว่าตัวเขามักจะตระเวนขับรถนะคะรถพ่วงข้างเนี่ยไปก่อเหตุงัดแงะตามบ้านที่ไม่ล็อกประตู
แล้วก็ปีนเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินลักขโมยของออกมา ทำมา แล้วหลายครั้งคุณผู้ชมใครที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะเตรียมตัวไปชี้ตัวได้เลยนะคะอำเภอราศีสไลยโพศรีสุวรรณอุทุมพรพิสัยและห้วยทับทัน
เขาก็บอกอ้าวที่เปลือยเพราะว่าตอนนั้นผมเดินลัดทุ่งนา

เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกิ่งไม้มันก็เกี่ยว
ต้องรีบถอดออกเพราะมันเดินไม่สะดวก

บอกว่าที่ทำทั้งหมดทำคนเดียวไม่เกี่ยวกับแฟนค่ะ

อ๋อเหรอ ซื้อของใช้

ทำไมพี่ต้องถอดท่อนล่างผมถามเลย

มากเลย อ่า อ๋อ มันเปื้อน มันเปื้อน

เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะบอกว่าตรวจประวัติแล้วเนี่ย
คือนายเดวิดเคยต้องโทษในคดีอาญามาแล้วถึงเก้าคดี

ที่สำคัญเพิ่งจะพ้นโทษนะคะ
คดีรักทรัพย์มาเดือนมกราคมต้นปีนี้นี่แหละ

ถึงประชาชนผู้เสียหายในพื้นที่ทั้งสี่อำเภอ
ใครรู้ว่าตัวเองถูกขโมยของ
แล้วรูปพรรณสันฐานแบบนี้มาชี้ตัวคนร้ายได้
ถ้าเป็นคนเดียวกันแจ้งความเพิ่มในสอนอที่เกิดเหตุได้เลยค่ะ